พาไปอีกที่ชาวบ้านเข้าไปแก้บนที่นี่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เขาบอกว่าต้องจัดนางรำมาถวายเจ้าแม่ตะเคียนทองเลย
อ้าวจัดมาฮะคุณผู้ชมที่นี่สำนักปฏิบัติธรรม
วัดถ้ำตองตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านมาที่นี่เขามาบวงสวงและอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ชาวบ้านมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
ได้โชคกันมาหลายงวดแล้วนี่ทีมงานชุดนี้
นางรำจ้ามารำแก้บนนะ
เขาบอกว่าชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้ฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่ริมแม่น้ำแปะ
แล้วบอกว่าอยู่กับต้นตะเคียนทองต้นนี้มานานนับพันปีแล้ว
อยากขึ้นมาสร้างบุญร่วมกับมนุษย์
ก็คือมาให้โชคให้ลาบกับมนุษย์ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญให้กับเจ้าแม่ไง ค่ะ
และมีฝันแบบนี้มาปั๊บโอ้ยได้รางวัลกันเป็นแถว
เขาว่าอย่างนั้นนะก็เลยต้องไปทำการอัญเชิญขึ้นมา
มาอยู่บนสาราริมแม่น้ำแล้วเมื่ออันเชิญมาแล้ว
ก็มีคนถูกอีกสามงวดอะมันถูกกันติดติดกันขนาดนี้
ปากต่อปากว่ากันหูต่อหูส่งต่อกันทางข้อความไลน์
แล้วก็กระจอนกระจายไปไกลตอนนี้เป็นข่าวดังทั่วประเทศ
ก็เลยต้องมีคนมาเสี่ยงโชคขอดูเนี่ยไอ้เนี่ยน้ำตาเทียนตรงเนี้ย
ว่ามันเป็นลวดลายแบบไหนอะไรก็ว่ากันไป
ซึ่งเราดูเราดูไม่ออกหรอกครับมันควรจะต้องเป็นคนที่มีความชำนาญ
บวกกับจินตนาการที่ลึกซึ้ง ว่ากันไปเนาะ อะฮะ

วัดถ้ำตองเนี่ยเปิดให้พุทธศาสนิกชนได้มาปฏิบัติธรรมนะ
มองในเรื่องของการเข้าวัดเข้าวาทำจิตใจให้สงบ
มาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้แล้วที่นี่มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก
เพราะว่าด้านหน้าถ้ำเนี่ยมีทานน้ำที่ไหลตลอด
ห่างจากถ้ำตองไปประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะที่จะไปปฏิบัติธรรม
นุ่งขาวห่มขาวก็ดีเหมือนกัน
แต่ถ้าเอาเรื่องโชคลาภก็ประมาณนี้แหละ
ขอโชคจากต้นตะเคียนทอง
อะไรก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ
วิธีการของการแก้บนก็คือการจ้างนางรำไปรำแก้บน

มีหลากหลายรูปแบบสำหรับการแก้บนนะคะไป